จากต่อเรื่องของลีเมอร์มาต่อที่เรื่องของน้องเมย์กันบ้าง
จากได้แชมป์ที่อินเดียมาเลไป

ติดตามข่าวของน้องเมย์กันหน่อยนะครับ
เดินทางกลับมาถึงไทยแล้วหลังคว้าแชมป์แบตมินตัน
แบตมือหนึ่งของไทยน้องเมย์ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้
ตั้งเป้าจะคว้าเป็นแชมป์ที่สามติดต่อกันให้ได้

โดยมีคู่ปรับสำคัญอย่างหวังอี้หานนะครับที่น้องเมย์นั้นล้างอาถรรพ์ชนะได้
ส่วนเรื่องของอาการล้าจากการแข่งขันติดต่อกันก็ไม่กังวล
เพราะว่ามีเรื่องของการรักษาสภาพร่างกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ
ไปฟังเสียงน้องเมย์กันหน่อยครับ
เชื่อว่าหลังจากนี้ยังเมย์เองยังพัฒนาตัวเองได้ดีกว่านี้
เพราะตอนนี้เมย์คิดว่ามันก็กลับมาอยู่ในช่วง
ที่เราค่อนข้างที่จะมั่นใจในฟอร์มการเล่นนะคะ
มันก็เลยทำให้เหมือนแบบรูปแบบการเล่นของเรา
มันโดดเด่นบางจังหวะบ้างค่ะ
สำหรับที่จะเจอกับหวังยี่ฮานตอนนี้ก็ไม่ค่อยกังวลแล้วค่ะ
ก็คิดว่าชนะไปครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่าเราค่อนข้างที่จะปลดปล่อยไปแล้ว
แล้วก็ทำให้ถ้าเจอครั้งหน้าก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นงานยากแล้วอะค่ะ
มาดูเรื่องของกำลังใจกันหน่อยนี่เลย
กำลังใจจากตะวันปัณวิทย์ทองน่วม
เมย์บอกว่าเรื่องนี้แหมตอบเหมือนดารานะ
เรื่องความสัมพันธ์ยังไม่ขอเปิดเผยตอนนี้
แต่ว่าที่ผ่านมานั้นทุกกำลังใจที่ได้รับมาถือว่าสำคัญเท่ากันหมดครับ

เพื่อนก็เพื่อนฟังเสียงหน่อยนะฮะ
เรื่องส่วนตัวมันก็ค่อนข้างที่จะแบบเราก็มีกำลังใจค่ะ
แล้วก็จริงแล้วมันมาจากหลายฝ่ายที่ไม่ว่าจะเป็นทางสโมสร
หรือว่าใครหลายๆคนที่คอยให้กำลังใจเมย์ก็รู้สึกว่าเรา รู้สึก มันทำผลงานค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะคะ
อันนี้ก็ขอไม่ตอบอะไรมากค่ะ
ก็คือทุกคนก็คอยให้กำลังใจเมย์เมย์ก็รู้สึกว่าก็อบอุ่นค่ะ
คะแนนสะสมน้องเมนสัปดาห์นี้จะขึ้นเป็นที่สองของโลกแล้วนะครับ

หลังจากช่วงปีที่แล้วนะคะสภาพร่างกายค่อนข้างบาดเจ็บทำผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ให้กำลังใจกันต่อนะคะสำหรับน้องเมย์นะคะ